แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดมีผู้ชายคนนึง
ล่อลวงเด็กผู้หญิงอายุแค่แปดขวบบอกว่า
พี่แขนเจ็บไปช่วยกดน้ำในห้องน้ำให้หน่อยพาเด็กเข้าไปในห้องน้ำคนพิการ

แล้วน้องด้วยความเป็นเด็กและใจดีอยากช่วย
นึกว่าผู้ชายคนนี้แขนเจ็บน้องก็เข้าไปช่วย
แต่เดี๋ยวดูตอนที่น้องออกมานะคะ
น้องวิ่งหน้าตาตื่นออกมาแบบนี้

นี่ค่ะแปลว่ามันเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำคนพิการ
ผู้ชายคนนี้เสื้อดำคนนี้ค่ะ
ทำอะไรเด็กผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าไม่เกินนี้

นี่เสื้อดำกางเกงยีนขายาว

ล่อลวงเด็กผู้หญิงปหนึ่งเองคุณผู้ชม
หลอกน้องบอกว่าตัวเองแขนเจ็บไปช่วยกดน้ำหน่อย
ไปห้องน้ำคนพิการช่วยพี่หน่อย

แม่เด็กบอกว่าตกใจก็คือเด็กวิ่งไปหาแม่

แล้วแม่ก็ไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ห้างสรรพสินค้าแห่งนี้

แม่ก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพพระประแดง

เด็กปหนึ่งคือเขาก็ใส่ซื่อบริสุทธิ์เขาไม่รู้ทันเล่เหลี่ยมหรอกค่ะ
โอ้โหคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราไปคุยกับแม่เด็กนะคะ
คุณแม่รัตนาอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
คุณแม่บอกว่าแม่ขายของอยู่ในห้างนี้แหละ
ก็ขายตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ช่วงเย็น
ลูกสาวก็จะมาอยู่ด้วยที่ร้านนะคะ
เมื่อวานนี้ลูกสาวเลิกเรียนก็มาอยู่กับแม่ในห้างตามปกติ
ลูกสาวขอไปล้างมือในห้องน้ำ
ห้องน้ำก็ไม่ไกลจากร้านที่แม่ขายของอยู่อะค่ะ
แป๊บนึงลูกสาววิ่งกลับมาหาแม่
โอ้โหวิ่งแบบตกใจหน้าตาตื่นมาเลยตามภาพเลยคุณผู้ชม
แม่เองก็ตกใจแม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนึกว่าใครแกล้งไง
นึกว่าไปโดนใครแกล้งอะไรหรือเปล่า
ลูกเล่าให้ฟังค่ะบอกมีผู้ชายคนนึง
ขอให้ช่วยพาเข้าห้องน้ำคนพิการหน่อย
เพราะแขนเจ็บช่วยกดน้ำให้หน่อย
น้องเขาหวังดีอะจะไปช่วยกดน้ำให้
แล้วผู้ชายคนนี้เขาทำยังไงรู้ไหมคะ
น้องบอกว่าผู้ชายคนนี้บอกว่าช่วยถอดกางเกงให้ด้วยสิ
ช่วยรูปของลับให้ด้วยสิ
แล้วในมือในมือของผู้ชายนะคะถือโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดเล่น
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเอามือถือมาถ่ายคลิปหรือถ่ายภาพหรือถ่ายอะไรเอาไว้หรือเปล่า ค่ะ
พอเก็บโทรศัพท์ปุ๊บผู้ชายคนนี้เอื้อมมือมาจับอวัยวะเพศของเด็กค่ะ
อันนี้เด็กเล่าให้แม่ฟังนะคะน้องก็ตกใจสิคะ
แต่น้องไหวตัวทันและน้องฉลาดมากต้องชื่นชมจริงน้องบอกว่าน้องจำได้
แม่สอน แม่สอนตลอดว่าอย่าให้ใครมาโดนตัวนะ

พอผู้ชายคนนี้เอามือจะมาจับอวัยวะเพศของน้องปุ๊บน้องวิ่งเลยค่ะ
วิ่งออกมาจากห้องน้ำแล้วก็ไปหาแม่
แม่ก็เลยไปขอดูภาพแล้วก็ไปแจ้งความ
แม่บอกว่าตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่เข็ดค่ะ

แม่บอกว่าแล้วถ้าวันนั้นลูกสาวแม่วิ่งหนีออกมาไม่ได้

แล้วประตูห้องน้ำเนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามีภาพให้ดูนะคะ
กรอนเป็นกรอนแบบเก่าอะค่ะ
สนิมติดเต็มเลยอะ
เวลาจะเปิดจะปิดมันต้องใช้แรงเยอะ
ขนาดผู้ใหญ่ยังเปิดยากเลยแม่บอกว่าโชคดีมากนะคะ
ที่ลูกสาวแม่อายุแค่แปดขวบเปิดกรอนแล้ววิ่งหนีออกมาได้ค่ะ

ทีมข่าวของเราไปลองเปิดปิดดูด้วยนะคะ
ด้วยความที่มันเก่าเป็นสนิมด้วย

โอ้โหคุณเขมมาสอนแล้วถ้าเกิดว่าน้องเปิดไม่ได้

โชคดีที่น้องหนีมาได้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วที่สำคัญเลยคือสภาพจิตใจของน้องตอนนี้

ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะคุณผู้ชมที่น้องเล่าให้แม่ฟังเนี่ยนะ
น้องยังไม่รู้เลยนะว่าที่ไอ้ผู้ชายคนนี้ให้น้องจับอะเอา
วัยวะเพศของลับมันคืออะไรน้องไม่รู้นะ
บอกแค่ว่าผู้ชายคนนี้ให้หนูไปจับถอดกางเกงแล้วให้ไปจับ
อย่างนั้นนะคะ โอ้โหแล้วลูกสาวอะ
ขอโทษแม่ด้วยนะบอกว่าต่อไปนี้หนูจะไม่เชื่อใครง่ายอีกแล้ว
นตัวเขาใช่ไหมตอนที่มันให้ทำอะไรอย่างนั้นเด็กไม่รู้หรอกคือทำอะไรใช่ไหมพี่ แต่ตอนนี้มันมาสัมผัสตัวคือเด็กอะ จำได้ที่แม่สอน ก็เลยตกใจแล้ววิ่งเปิดประตูออกมาตอนแรกไม่รู้เลยตอนนั้นไม่รู้ว่ามันทำอะไรลูกไปถึงไหนเพราะว่าเราไม่รู้เพราะว่าแต่มันช่วงแป๊บเดียวนั่นแหละเลยถามว่าเขาถอดกางเกงในหนูไหม
เป็นสิบรอบอะกลัวเด็กมันไม่กล้าพูดใช่ไหมไม่ถอดเขาไม่ได้ถอด
พอเขาจับหนูหนูก็รีบวิ่งออกมาเลย
ตกใจมากพูดอะไรไม่ถูกตัวสั่นไปหมดเลยอะ
แล้วก็บอกพี่ว่าพี่ต้นมันทำอะไรน้องไม่รู้
แล้วเขาก็เลยแบบตรวจดูร่างกายอะไรอย่างนี้

แต่น้องแบบคือเหมือนกับแบบรังเกียจที่มันให้จับอะไรแบบนั้น

ก็ได้ไปคุยกับพนักงานที่เขาขายของอยู่ในห้างนี้แหละ

บอกว่าเห็นเลยเนี่ยผู้ชายคนที่ใส่เสื้อสีดำเนี่ยนะ
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขามานั่งเล่นมือถือ
เหมือนกับดูคลิปอะไรอยู่ไม่รู้ประมาณสามถึงห้านาที
จังหวะนั้นน้องผู้หญิงเดินไปที่ตู้น้ำ
แล้วตู้น้ำก็อยู่ตรงทางเข้าห้องน้ำด้วยไงคะ
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินตามไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยลูกค้าเยอะ
พนักงานร้านค้าเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้เอกใจ
จนตำรวจเอาภาพถ่ายมาสอบถามแล้วก็อ๋อ
ผู้ชายคนนี้เห็นอยู่เลยก่อนจะก่อเหตุนะคะ

เขาเข้ามาดูกล้องจากทางฝั่งนี้เขาก็เห็นน้องเข้าไปในห้องน้ำ
แต่เขายังไม่เข้าตามเขาก็มายืนยืนอยู่ตรงแถวร้านโพสต์นะครับ
แล้วเหมือนเขาก็เดินตามน้องเข้าไป
แล้วก็กล้องมันก็ไม่เห็นหรอกครับแล้วพอตัดออกมาอีกทีก็
น้องจะวิ่งออกมานั่งอยู่ตรงหน้าพุทธิศักดิ์แล้วเขาก็เดินออกมาดูน้องแป๊บนึง
วนกลับเข้าไปอีกรอบแล้วก็วนออกมาแล้วก็เดินหายไปเลย
จากสอบถามพนักงานร้านค้าคนนี้แล้วเนี่ยนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปถามคนที่เขามาใช้บริการที่ห้างนี้

คือในฟรองซ์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ก็บอกว่าผมก็มาเดินเล่นในห้างนี้

เห็นภาพของผู้ชายคนนี้
นั่งเล่นอยู่ตรงตู้คีบตุ๊กตา

ซึ่งตรงนั้นนะคะมันก็ไม่ได้ไกลจากห้องน้ำนะ

ดูปกติเลยอะแต่งตัวดีเหมือนคนมาเที่ยวห้างปกติอะค่ะ
ส่วนน้องผู้หญิงก็เดินผ่านจะไปห้องน้ำผู้ชายคนนี้ก็รีบลุกตามไปเลย
แล้วก็ไปคุยอะไรไม่รู้กับเด็กผู้หญิงแล้วก็เดินนำน้องเนี่ย
ไปที่ห้องน้ำคนพิการแล้วก็เห็นน้องวิ่งหน้าตาตื่นออกมาค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยนะ ในฟรองก์ที่เขาให้ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าผมยังไม่ได้เอกใจอะไรเลย
เพราะว่าท่าทางผู้ชายคนนั้นไม่ได้ดูเป็นคนโรคจิตไม่ได้ดูเป็นมิจฉาชีพอะไร
แต่งเนื้อแต่งตัวดีหน้าตาไม่ได้ดูเป็นแบบจะเป็นคนร้ายอะ

ถูกค่ะคุณเขมมาสอนแล้วในฟรองก์เนี่ยนะเขาบอกว่ามาตกใจตอนไหนรู้ไหม
เห็นข่าวตอนเช้าอ้าวนี่มันห้างที่เราไปเดินนี่นะ
แล้วเขายังเสียใจอยู่เลยค่ะที่ไม่ได้ไปช่วยเหลือน้อง
เพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วจริงซึ่งในฟรองก์บอกด้วยนะคะ
คิดว่าผู้ชายคนนี้คงไม่ใช่คนในพื้นที่
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนในพื้นที่จะแต่งตัวแบบสบาย
อาจจะใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะมาเดินห้าง
และที่สำคัญในฟรองก์เขาก็เดินห้างนี้บ่อย

แต่ก็อยากให้ตำรวจตามตัวมาดำเนินคดี
เพราะว่าห้างนี้มันอยู่ใกล้กับโรงเรียนด้วย
พอเลิกเรียนปั๊บก็จะมีเด็กนักเรียนมาเดินเล่นเยอะ
ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้
จะไปก่อเหตุกับนักเรียนคนอื่นหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้ห้องน้ำนี้มันก็เคยมีเรื่องราว

เคยมีคนแอบมามีเพศสัมพันธ์กันในห้องน้ำ
มีเรื่องของโรคจิตทำธุระเปิดเปิดโชว์
ก็สังเกตเห็นมีผู้ชายเขาก็มานั่งเหมือนปกติอะครับ
แล้วก็เขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่สักพักนึง
แล้วพอก็เห็นมีน้องผู้หญิงเขาเดินไปทางห้องน้ำ
แล้วเขาก็ทำท่าแบบลุกลี้ลุกลนแล้วก็เดินตามไป
หายไปประมาณสัก สี่ห้านาทีครับแล้วน้องผู้หญิงก็วิ่งสวนออกมา จากห้องน้ำครับ
ก็เห็นอีกทีก็เหมือนน้องวิ่งออกมาแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องด้วยและทำอะไรไม่ทัน

ก็ดูแต่งตัวน่าจะมาไกลอยู่ครับเพราะว่าเขาแต่งตัวดีเหมือนว่าพร้อมจะไปเที่ยวแล้ว
เพราะถ้าคนแถวนี้ส่วนมากจะแต่งตัวชิวครับ
เหมือนมาเดินช่วงเย็นมาซื้อของ
เพราะแถวนี้ส่วนมากเขาจะไม่แต่งตัวโอเวอร์ขนาดนั้น
ถ้าสำหรับผมผมเป็นผู้ชายอยู่แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไร

อะไรอย่างนี้ครับเพราะแถวนี้มันเด็กนักเรียนเยอะมันใกล้โรงเรียนหลายที่ครับ
ใช่เขาอาจจะเล็งแถวนี้ไปอาจจะเล็งไว้หลายที่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
พันธุ์ตำรวจเอกประธานนันทกอบกุลผู้กำกับสพพระประแดงบอกว่า
ตอนนี้เรียกประชุมแล้วก็แบ่งเจ้าหน้าที่เป็นสามชุดนะคะ
หนึ่งก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในห้างนอกห้าง
แล้วก็เอาภาพคนก่อเหตุจากวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ไปถามข้อมูลจากพนักงานร้านต่างในห้างว่าเคยเห็นหน้าไหม
รู้จักไหมแล้วก็ไล่หาข้อมูลจากรูปภัณฑ์สันธารนี้นะคะ
แล้วก็ไปดูเส้นทางหลบหนีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
เห็นชัดนะคุณผู้ชมตามภาพในกล้องวงจรปิดนะ
ค้างภาพเอาไว้คุณผู้ชมบอกว่านักข่าวจ๋าอย่าเบลอหน้าเลย
จะได้จับตัวได้เร็วนี่ค่ะคนนี้ค่ะ
ว่านอกพื้นที่พระประแดงแต่เข้ามาก่อเหตุในพื้นที่พระประแดงค่ะ
กำลังตรวจสอบอยู่นะคะว่าจะเป็นลักษณะที่
ระเวนไปก่อเหตุตามห้างต่างหรือเปล่า
กำลังตรวจสอบดูว่าเข้าข่ายเป็นแก๊งแอบถ่าย
แล้วเอาคลิปไปขายตามเว็บไซต์เถื่อนหรือเปล่า
โอ้โหถ้าเป็นอย่างนั้นจริงต้องรีบจับเลยค่ะ

ทางบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสมุทรปราการลงพื้นที่ไปคุยด้วยนะคะ
สำคัญมากเลยก็คือสภาพจิตใจ

เยียวยาสภาพจิตใจเด็กไม่ให้กระทบต่ออนาคตของเด็กนะคะ
คือเด็กอยู่ในวัยกำลังจดจำแปดขวบอย่างนี้ค่ะ
แล้วน้องก็จะจำเรื่องราวอย่างนี้ไปจนโตต้องเยียวยาเรื่องของจิตใจให้ดี